ทุกผู้ชมครับเรื่องนี้ท่านผู้ชมก็ส่งข้อความมาพูดคุยกันเยอะมาก
เมื่อวานนี้นะครับเรื่องของผักสดที่แพงเหลือเกิน
โดยเฉพาะผักชีวันนี้เราตรวจสอบเพิ่มเติมเรื่องของข้าวเปลือกด้วย
ดูผักก่อนนะครับทีมข่าวของเราไปที่ตลาดห้วยขวางนะครับ
ราคาผักชีตลาดสดห้วยขวางที่เขตดินแดงกรุงเทพเนี่ยแล้วก็ราคาผักต่างๆด้วยไปสำรวจเนี่ยนะฮะ
เน้นผักชีก่อนก็แล้วกันเพราะตอนนี้แพงเหลือเกินผักชีไทยรากผักชีผักชีฝรั่ง
แม่ค้าพ่อค้ายืนยันว่าปรับเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวนะฮะ
แต่วันนี้ลงมาหน่อยนึงนะจากเดิมเมื่อวานนี้กิโลกรัมละสี่ร้อยบาท วันนี้สามร้อยกว่าบาทนะครับ
คือพ่อค้าแม่ค้าบอกว่าส่วนส่วนใหญ่เนี่ยปัญหาก็คือเรื่องของน้ำท่วมนะฮะ
นี่เป็นปัจจัยสำคัญนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของราคาน้ำมันด้วยนะครับ
ขนส่งเนี่ยราคาน้ำมันเพิ่มสูงขึ้นต้นทุนต่างมันก็เลยเพิ่มขึ้นตามไปด้วย
ราคาผักชีไทยตลาดห้วยขวางวันนี้นะครับสามพฤศจิกายน กิโลกรัมละสามร้อยบาท
ราคาปรับลงจากช่วง สามสิบถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมช่วงนั้นอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบถึงสี่ร้อย บาทต่อกิโลกรัม
เพราะว่าผักชีมันมาหลายตอนแล้วครับเกือบจะมาถึงตลาดนะครับ
มันไม่ใช่มาตอนเดียว แล้วก็ช่วงนี้มาถึงนี้ก็
น่าจะประมาณห้าต่อ มาจากตลาดนอกก็ มาก็โลละสามร้อยแปดสิบ บางทีก็
สามร้อยบางทีก็สามร้อยกว่าเราตามบางช่วงที่มาเรามาถึงนี้
เราก็บวกค่าเพิ่มอีกว่าเราจะเอาราคาเท่าไหร่
บางทีมาสามร้อยห้าสิบแล้วก็ขายราคาประมาณสามร้อยหกสิบบาทอย่างนี้
แล้วบางทีถ้ามาสองร้อยเก้าสิบแล้วก็ขายสาม
เห็นว่าก่อนหน้านี้นี่ราคาเคยพุ่งสูงขึ้นไปกว่านี้ไหมครับ

เพราะสาเหตุอะไรครับพี่ ก็เออ

ครับแล้วก็มันอยู่มันก็มันร้อนอะ
ความร้อนพอนั้นปุ๊บมันก็เสียง่าย
อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแล้วก็เป็นราคาคนกลางด้วยแหละ
คนกลางก็มีส่วน แบบพอของแบบ
มีน้อยปุ๊บเขาก็อัพราคาขึ้นอะไรอย่างนี้ครับ
นี่คือราคาที่ตลาดสดนะฮะที่เราไปซื้อกันนะครับทุกผู้ชมครับ
ราคาหน้าสวนล่ะเราไปที่สวนผักชีแปลงใหญ่ที่ตำบลดอนใหญ่
อำเภอบางแพรจังหวัดราชบุรีนะฮะนี่ฮะท่านผู้ชมครับ
ได้คุยกับเจ้าของสวนเนี่ยบอกว่าที่สวนเนี่ย
มีผักชีอยู่สามสิบกว่าไร่ราคามันพุ่งสูงขึ้นเพราะว่า
มันเป็นผักที่ปลูกยากอยู่แล้วอืมแล้วช่วงนี้ฝนตกหนักด้วยใบผักเนี่ย
มันช้ำตายหมดน้ำท่วมอีกมันก็เลยเหลือน้อย ค่ะ
พ่อค้าคนกลางมารับที่สวนเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับ
ราคาตกกิโลกรัมหนึ่งก่อนจะไปขายถึงที่ตลาดที่เราเจอ
สามร้อยกว่าบาทสี่ร้อยบาทอะมารับที่สวนเนี่ย
เกษตรกรขายกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยเก้าสิบถึงสองร้อย บาท ค่ะ
แต่อย่าลืมว่าเกษตรกรเนี่ยเขาแบกรับต้นทุนเรื่องค่าปุ๋ย
อ่าเรื่องค่านู่นนี่นั่นเยอะแยะ ไปหมด อ่า หลายอย่าง
พ่อค้าคนกลางรับไปแบบนี้ไปถึงตลาดก็นู่นนะฮะ

ส่วนข้าวเปลือกนะครับท่านผู้ชมครับ
ข้าวเปลือกนี่สวนทางกับราคาผักสดผักชีนะ ชาวนาที่ตำบลจุน
อำเภอจุนจังหวัดพยาวนะครับวันนี้ไปกันยี่สิบกว่าคนนะฮะ
ยื่นหนังสือกับทางอำเภอบอกว่าเดือดร้อนเหลือเกิน
ราคาข้าวมันตกต่ำมาก จุดรับซื้อข้าวเปลือกของแต่ละอำเภอเนี่ย
ก็มีน้อยและถูกกดราคาอีกต้นทุนในการเดินทางเอาข้าวมาขายก็มีอีก
ถามว่าขายได้เท่าไหร่นี่ฮะทุกผู้ชมคุณเขียนมาสอน
ค่ะกิโลกรัมละห้าบาทหกสิบสตางค์โอ้โห
นี่กิโลกรัมละห้าบาทหกสิบสตางค์นะ กว่าเขาจะปลูกกันได้เนอะ
แต่ข้าวสารถุงเรายังซื้อราคาเดิมอยู่เลยมั้งใช่ไหม
โอ้โหนี่ฮะข้าวเปลือกต้นทางเนี่ยห้าบาทหกสิบสตางค์นะครับ
นี่ที่พยาวนะฮะส่วนที่บุรีรำนะครับ
ชาวนาหลายอำเภอบอกว่าโอ้โหนี่ก็เดือดร้อนเหมือนกัน
เปลือกเนี่ยตอนนี้เกี่ยวสดหนีน้ำท่วมมาเอามาขายให้โรงสีเนี่ย บุรีรัมย์เหลือกิโลกรัมละ แปดถึงเก้า บาทเท่านั้นนะฮะ อยากให้รัฐบาลช่วยพยุงราคาหน่อยเอาให้สักไม่ต่ำกว่ากิโลกรัมละสิบห้าบาท มันก็จะได้ตกตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ค่ะ
แต่ตอนเนี้ยราคามันตกต่ำมาก แล้วเขาบอกว่าเขาโดนเนี่ย
สองเด้งนะคือต้นฤดูที่จะปลูกข้าวเนี่ย
ตอนนั้นภัยแรงต้นข้าวแห้งตายก็มีค่าปุ๋ยค่าอะไรก็แพงขึ้น
ค่าแรงงานก็แพงขึ้นตอนนี้ข้าวโตจะเก็บเกี่ยวค่ะ
ฝนตกบางที่น้ำท่วมนี่ฮะก็เลยอยากให้รัฐบาลเนี่ย
เข้ามาช่วยดูแลตรงนี้ให้หน่อย ครับ อืมนี่นะคะ โอ้โหก็แตกต่างกันเนอะ
แต่ว่าทั้งสองเรื่องมันก็จะมีประเด็นที่เหมือนกันก็คืออย่างราคาผักเนี่ย
พี่น้องเกษตรกรก็ขายได้ราคาหนึ่งแต่พอมาหน้าตลาดมันก็เป็นอีกราคาหนึ่ง
มันมีแก๊ปตรงกลางช่องว่างตรงกลางอยู่ ถูกต้อง
ราคาข้าวก็เหมือนกันไปซื้อกับพี่น้องเกษตรกรมันก็ราคาถูกมาก
แต่ข้าวสารที่เราซื้อกันในห้างในอะไรมันราคาเท่าเดิมไง
เราซื้อราคาสุดท้ายกันหมดอะ ใช่ไหม ใช่ ไงราคาปลายทางมันมีตรงกลางตรงเนี้ย
ซึ่งราคาสุดท้ายตรงนี้แหมถ้าต้นทางคือชาวสวนชาวไร่ชาวนาเขา
เขาได้เยอะเยอะเนี่ย ใช่ไหมครับ เขาได้เยอะเราก็จะเออดีใจกับเกษตรกร